คุณผู้ชมครับไปดูที่จังหวัดประจวบคิริขันครับ
ครูสอนพิเศษท่านหนึ่งอายุสามสิบเก้าปี
เข็มที่สองเพิ่งไปฉีดแอสต้าเซเนก้ามา
เหตุการณ์เกิดขึ้นในอาคารพาณิชย์สามชั้นเนี่ยฮะที่ไฟวับวาบเปิดอยู่นี่แหละครับ
เปิดเป็นโรงเรียนสอนพิเศษครับในเขตเทศบาลเมืองประจวบคิริขัน
ไปดูในห้องนอนเนี่ยไปพบศพนางสาวพงพักศรัทธาโสพล
อายุสามสิบเก้าปีเป็นครูสอนพิเศษและเป็นเจ้าของโรงเรียนนี้
ท่านนอนเสียชีวิตอยู่ในสภาพร่างกายแข็งแล้วแล้วก็ตัวเริ่มเขียวแล้วครับ
นายศักดิ์สิทธิ์ดุดวันอายุสี่สิบสี่ปีเป็นสามีของผู้ตายนะฮะเล่าบอกว่า
เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมครับไปฉีดแอสตราเซเนกาเข็มที่สองนะฮะ
ที่โรงพยาบาลประจวบคิริขันมีอาการปวดหัวตัวร้อนตอนกลางคืน
เช้าวันถัดมาครับเธอก็ยังปวดหัวภรรยาบอกสามีบอกว่า
ฉันขอนอนพักบนห้องนอนชั้นสามนะชวนให้ไปโรงพยาบาล
แต่ภรรยาบอกว่าไม่เป็นไรแล้วก็มีอาการอาเจียนหลายครั้งครับ
ตกเย็นออกไปซื้ออาหารให้ลูกกลับมาทุ่มหนึ่งลูกไปดูแม่ซิเรียกแม่กินข้าว
ปรากฏว่าลูกวิ่งกลับมาร้องไห้บอกพ่อแม่ไม่พูดแล้วครับ
เขาเริ่มปวดหัว อะโอเคเขาก็ยังไม่อะไร
เขาบอกเขาขอนอนพักอยู่ด้านบนชั้นสาม ครับผมก็โอเค
เขาเขาบอกไม่เป็นไรใช่ไหมไปโรงพยาบาลไหมหรืออะไรไหม
เขาก็ยังไม่ยอมไป หลังจากนั้นก็ รู้สึกว่าจะมีการอาเจียน
เริ่มอาเจียนเยอะขึ้นเขาก็ยังบอกว่าไม่เป็นไร
ผิดสังเกตเพราะเรามันเริ่มมืดแล้วไงเรามองเห็นไฟข้างบน

ผมก็บอกเออให้ลูกสาววิ่งขึ้นไปดูข้างบนก่อน
เขาบอกว่าพอลูกสาวขึ้นไปก็ร้องไห้วิ่งลงมาแล้วบอกแม่แม่ไม่พูดกับเขาแล้ว
ผมก็วิ่งขึ้นไปดูแล้วก็เขาก็ เสียชีวิตไปแล้วครับ
สำหรับนางสาวพงพักนะครับคุณผู้ชมครับ
มีโรคประจำตัวคือความดันแล้วก็กินยาคุมอาการอยู่
ฉีดวัคซีนแพทย์ยืนยันบอกไม่มีผลต่อร่างกาย
กระทั่งมาเกิดเรื่องสลดขึ้นแบบนี้ สามีของผู้ตายยัง
มันเร็วเกินไปครับเขาบอกเขาไม่มั่นใจ
การผสมสูตรว่ามีปัญหาหรือเปล่า
ทดสอบตัวอย่างมากพอหรือยัง

สำหรับคนที่จะฉีดวัคซีนสูตรผสมนะฮะ
ต้องตรวจสอบร่างกายให้ดีว่าเหมาะกับตัวเองไหม

และทางครอบครัวเรียกร้องให้โรงพยาบาล
ชนสูตรถึงสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง

สำหรับร่างของนางสาวพงพักนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้ใส่ในชุดป้องกัน
เก็บไว้ที่โรงพยาบาลประจวบคิริขันนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะต้องมีการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าด้วย

โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเพชรชบุรี

ล่าสุดครับกระทรวงศึกขอไปฮะกระทรวงสาธารณสุขแถลงออกมาแล้วครับ
กรณีที่ครูท่านนี้เสียชีวิตเนี่ย
เรื่องต้นพบว่าเธอมีโรคความดันโลหิตครับ
อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเกี่ยวกับวัคซีนหรือไม่

ต้องดูข้อมูลนี้ไว้สำหรับประดับความรู้และตัดสินใจด้วย
ในประชาชน แปดพันสี่ร้อย รายเนี่ยนะ
มีครับ มีคนเสียชีวิตหนึ่งราย
แต่ทางการแพทย์เขาบอกว่ามันเป็นอัตราที่ต่ำมากฮะ ค่ะ